พลังศรัทธาแห่ต้อนรับครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำ

ถึงใช้คำว่าพลังศรัทธาไงคะคุณผู้ชม
คือมันมีข้อมูลที่ออกมาเมื่อวานนี้สับสนกันเล็กน้อยนะคะ
ตอนแรกบอกว่าเมื่อวานนี้ครูบาเนี่ยจะออกจากถ้ำใช่ไหม

เพราะมันมีสองภาพออกมาปรากฏออกมาที่ปากถ้ำ
เมืองแก๊สของเมียนมาร์ค่ะเมียนมาค่ะ
เนี่ยมีคนแห่ไปแบบนี้
ก็เลยคิดว่าอ้าวครูบาออกมาแล้วแล้วก็มีภาพหนึ่ง
ภาพนี้ค่ะด้านหลังท่านเดินอยู่
แล้วก็อีกภาพหนึ่งท่านกำลังนั่งสวดมนต์อยู่
ก็เลยทำให้เข้าใจว่าอ๋อท่านออกมาแล้ว
แต่ล่าสุดนี่ภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้
ล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราได้รับการชี้แจงบอกว่า
ครูบาบุญชุ่มเนี่ยท่านเลื่อนกำหนดการออกถ้ำเป็นวันนี้

โดยจะมีการประกอบพิธีปลงผม

อาทิเช่นการฉันพัฒนาหารที่กุฏิริมน้ำ
แล้วก็ไปที่ถ้ำเล็กหอเจ็ดชั้น
ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีคนที่จะไปรับในถ้ำ
ก็จะมีพระสงฆ์ยี่สิบสามรูป
ลูกศิษย์ชายสามสิบแปดคน
และลูกศิษย์หมวกทองคำ
ทำหน้าที่ลากราชรสหอคำ
ที่มีเลขป้ายทะเบียนราชรสเป็นเลขมงคลคือ เก้า เอ
ถูกนำไปถึงบริเวณปากถ้ำเมืองแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะเห็นไหมราชรสเนี่ย

ส่วนที่จังหวัดเชียงรายค่ะครูบาสุพนัท
นาคเสโนนะท่านเป็นรักษาการเจ้าอาวาส
ดอยสันกูสิบสองราศีอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ท่านนำพุทธศาสนิกชนที่เป็นผู้ศรัทธาเลื่อมใส
จากถ้ำที่เมืองแก๊สของเมียนมาในวันนี้นะคะ ครับ
นี่เป็นภาพที่วัดที่จังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นภาพของครูบาสุพนัทนาคเสโนรักษาการเจ้าอาวาสวัดดอยสันกูสิบสองราศีแล้วก็ชาวบ้านที่เวียงแก่นของจังหวัดเชียงราย
นำคณะศาสนิกชนผู้ศรัทธา มีหลายชาติพันธุ์เลยค่ะ ทั้งม้งมูเซอร์ไทยลื้อ จีนยูนนาน อาขาลาวคนเมืองนะคะ
จากอำเภอเวียงแก่นเนี่ยเดินทางไปรับหุ่นรูปเสมือนครูบาบุญชุ่มที่สั่งทำไว้ที่จังหวัดลำพูนกลับมาไว้ที่วัด
เพื่อให้ผู้ที่ศรัทธาเนี่ยได้กราบไหว้ โดยครูบาสุพนัทท่านบอกว่าหุ่นจำลองของครูบาบุญชุ่ม
ขนาดหน้าตักสามสิบนิ้วที่สั่งทำนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อรำลึกถึงพระคุณที่ครูบาบุญชุ่ม
เมื่อครั้งมาเป็นประธานสงฆ์ในพิธียกยอดฉัตรบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่วัด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบห้า ปีก่อนนี่ค่ะครูบาบุญชุ่มเนี่ยโด่งดังจากกรณีที่ จำได้ไหมสิบสามหมูป่าติดถ้ำท่านเป็นพระรูปเดียว
ที่พูดเต็มปากเต็มคำเลยบอกว่าสิบสามคนรอดปลอดภัยดีแล้วเดี๋ยวจะกลับออกมา
แล้วเป็นแบบนั้นจริงทำให้คนศรัทธาแล้วก็เลื่อมใสในครูบาบุญชุ่มนะคะ